ดูพฤติกรรมของแท็กซี่กันนะครับ ค่ะ
คราวนี้เป็นแท็กซี่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

ผู้โดยสารต้องการไปพุทธมณฑลสายสี่ มากัน สี่ คนสัมภาระเยอะก็เลยเป็นแท็กซี่คันใหญ่ แต่ทางคนขับแท็กซี่บอกว่า อ่าฮะ
คิดเป็นราคาเหมาละกันผู้โดยสารไม่ยอม
กลายเป็นที่มาค่ะทำให้แท็กซี่สะบดคำหยาบ

หลังจากนั้นก็มีการแชร์กันนี่แหละคุณผู้ชม
เธอเล่าให้ฟังยาวเลยนะคะถึงเหตุการณ์ที่มาที่ไป
ทีนี้พอทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเห็นปั๊บอ่านเรียบร้อยแล้ว

เธอก็ให้ข้อมูลบอกกับเราใช้ชื่อว่าคุณหลินนะคะ
เปิดเผยกับไทยรัฐบอกว่าใช้บริการแท็กซี่สีเขียว
ทะเบียนททหารสเสห้าหนึ่งศูนย์สองค่ะ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ จะให้ไปส่งย่านพุทธมณฑลสาย สี่
พอขึ้นรถแล้วคนขับเขามีท่าทีไม่พอใจ
เพราะว่าต้องการคิดราคาแบบเหมาแล้วบ่นด้วยนะ
โชเฟอร์บ่นบอกว่าไม่มีรถคันใหญ่ที่ไหนคิดตามมิเตอร์หรอก
ขณะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังรู้ธรรมเนียมข้อนี้เลย

ใช่ แล้วก็แสดงท่าทีที่ฉุนเฉียวขับรถเร็วขับกระชาก
ไปปาดมาเบรกทีนี้หัวทิ่มเลยนะคะ
เธอไม่คิดจะตอบโต้เพราะว่าสี่คนที่ขึ้นรถไปเนี่ย
ผู้หญิงล้วน มีคุณแม่อายุ หกสิบสี่ ปี
นั่งอยู่ด้านหน้าข้างคนขับนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอมาถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย

ไปจนถึงที่หมายค่ามิเตอร์เขียนว่า หกร้อยเจ็ดสิบ บาท
มีค่าธรรมเนียมสนามบินอีกห้าสิบบาท
บวกกันเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ
เธอก็เหมือนกับทิปแถมให้ไปอีกอะให้ไปเจ็ดร้อยห้าสิบ
แล้วคุณหลินก็บอกว่าถ้าเกิดคิดราคาเหมา
อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย แต่ติดอยู่นิดเดียว
ถ้าโชเฟอร์ใช้คำพูดที่สุภาพ
บอกกล่าวกันดีอันนี้เธอยินดีจ่ายราคาเหมา

ยังศูนย์บริการแท็กซี่สนามบินสุวรรณภูมิ

คิดดูสิเขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติรู้ดี
แปลว่าเจอแท็กซี่คันใหญ่แบบนี้

เธอเลยบอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งเรื่อง
แล้วตอนนี้ค่ะศูนย์บริการแท็กซี่สุวรรณภูมิ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
จะดำเนินการกับแท็กซี่รายนี้ต่อไปนะคะ